ดูเรื่องนี้ค่ะอายุแปดสิบโอ้โหนี่ก็ต้องมาเป็นผู้ต้องหาฮะ
แทงลูกชายตัวเองนะครับทุกผู้ชมครับอายุแปดสิบแล้วนะครับนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเหตุเกิดเพราะว่าเถียงกันมาหลายครั้งหลายรอบอะ
ค่ะแต่รอบเนี้ยเรื่องหลานอ่าเรื่องหลานนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะ ในหมู่บ้านถนนเรียบคลองสามจังหวัดปทุมธานี
นี่ฝ่ายลูกนี่เลือดโชคเลยเห็นไหมต้องขออนุญาตย้อมสีไว้หน่อย
ภรรยากับเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยต้องช่วยกันหาผ้ามาพันแผลไว้นะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับคนเจ็บชื่อนายกิตติกิรติพาณิชย์อายุห้าสิบสี่ปี
บาดเจ็บจากการถูกมีดแทงนะฮะถูกแทงเข้าหลังหนึ่งแผลศีรษะหนึ่งแผล
ลำคออีกหนึ่งแผล นี่ครับ ส่วนคนก่อเหตุ คือพ่อของคนเจ็บ
พ่อแท้เลยนะครับ นายสุวัสดิ์กิรติพาณิชย์อายุแปดสิบปีแล้วนะ
นี่ฮะแต่ก็นอนอยู่กับพื้นในสภาพไม่สวมเสื้อมีเลือดเปื้อนตัวเต็มไปหมดนะครับ
ตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่ามีบาดแผลที่มือเล็กน้อยค่ะอ่า
ที่เหลืออาจจะเป็นเลือดของลูก นี่ฮะ คุณตาแกก็นอนอยู่กับพื้นอะนะ
ที่เกิดเหตุก็มีมีดเปื้อนเลือดตกอยู่สามเล่มด้วยนายกิติบอกว่ามีปากเสียงกับพ่อ
เรื่องมาตีหลานนะเมื่อสองวันก่อนหน้านี้เขาก็เลยไปห้าม
ก็เลยคิดว่าเป็นสาเหตุให้พ่อแค้นพ่อก็เลยมาก่อเหตุกับเขา
แต่เขาเนี่ยไม่อยากสู้ ปล่อยให้พ่อแทง คือเขาบอกว่าถ้าเขาสู้เนี่ย
พ่อคงไม่รอดอะ ค่ะ
เขาเดินมาถามว่ามีดอยู่ไหน ผมก็บอกจะเอาทำอะไร ครับ ครับ
เลยเหอะมึงเอามึงเอาก็เดินวิ่งออกมาแย่งมีดกับเมียผมแล้วก็จ้วงผมเนี่ย อืม แค่
นั่นแหละยังไม่แตะตัวเขาเลยไม่ทำอะไรเขาผม
เพราะถ้าทำมันจะแย่ เขาก็ปักหลังผมนี่ได้ไง

แล้วเคยมีเรื่องอะไรกันกันมาเมื่อสองวันมันตีลูกผมอย่างกับหมา
ผมก็เลยเข้าไปห้ามล็อกตัวไว้ว่าอย่าตี

หลานก็โดนที่หน้าไปหลายทีแล้วให้หยุด

ตาช้ำมีรอยแผลอยู่นั่นน่ะลูกผมคนโตอะ มันก็เลยแค้นผมตรงวันนั้นผมไปมือหือกับมัน อ่ามันจะตีผมอีกไงผมบอกมึงตีกูตั้งเด็กๆแล้วตัวกูให้สิ่งจะตีอีกเหรอ พอแล้วพอได้แล้วหยุดไม่ต้อง ครับ ขึ้นเสียงไง ครับ
แล้วกูสู้แล้วนะเดี๋ยวนี้อย่าตี นี่ฮะ
มาตีหลาน พ่อก็เลย ไปว่าปู่เนี่ยมันก็ แม่ ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากตรวจสอบแล้วก็พาคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่านายสุวัสดิ์ที่เป็นปู่แล้วก็เป็นพ่อด้วยเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยฮะ

แล้วแปดสิบแล้วค่ะนะเนี่ยตอนที่ไปโรงพักอะ
คือที่เลือดเนี่ยคือเลือดลูกชายนะ ปู่บาดเจ็บแถวมือนิดหน่อย

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้คนที่บ้านก็ช่วยกันล้างคราบเลือดนะฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่ครัวหลังบ้านจุดเกิดเหตุที่เขาแทงกันเนี่ยนะ
นางสาววันนิพาเศรษโถอายุสามสิบสี่ปีเป็นภรรยาของคนเจ็บ
เป็นลูกสะพ้ายของคนก่อเหตุ
บอกว่ามูลเหตุมันสะสมมาตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนนะ
คือความจริงเขาก็มีปัญหากันด้วยมานะพ่อกับลูกคู่นี้
แต่มูลเหตุในครั้งนี้เมื่อสองวันก่อน
ปู่เนี่ยใช้หนังสือพิมพ์ไปตีหลานชายคนโตหลายครั้ง
คือเรียกว่าตีจนตาเขียวบอกว่ารำคาญที่หลานเนี่ยเสียงดัง
แล้วชอบสนไปแกล้งน้องอีกคนให้ร้องไห้
ทีนี้พ่อไปเห็นก็เลยไปห้ามไม่ให้ตีหลาน
บอกว่าลูกผมเดี๋ยวผมสอนเองหลังจากวันนั้นสองวันที่แล้ว
ปู่กับพ่อก็เลยมีปัญหากันเรื่อยมา บาดหมางกันเรื่อยมานะครับ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้น
ฝ่ายของพ่อเนี่ยมาถามหามีดนะสามีของเธอก็ตอบไปว่าเอาไปเก็บแล้ว
กลัวหลานเอาไปเล่นพ่อก็ยิ่งไม่พอใจ
ปลาไข่ไก่ใส่หน้าสามีก่อน
เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าตอนนั้นพ่อจะเอามีดมาทำไมนะ
ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยที่หามีดเนี่ยคือจะมาแทงสามี
ก็เลยอยากให้จบไปก็เลยไปหยิบกล่องมีดมาให้พ่อ
เพราะเห็นพ่อมาถามหามีดไงแล้วลูกชายบอกมีดไม่อยู่
เอาซ่อนแล้วเดี๋ยวหลานมาหยิบเล่นพ่อเอาไข่ไก่ปลาสามีไง
ก็เลยเอามีดไปให้พ่อแล้วกันได้จบปรากฏว่า
มีดที่เธอเอาไปให้พ่อ เอามาแทงสามีเธอ
แต่ตอนนั้นสามีเธอไม่สู้เพราะเห็นว่าคนทำร้าย
คือพ่อแล้วพ่อก็แปดสิบแล้วไงก็ไม่อยากสู้อะไร
ก็เลยใช้แต่มือคอยปัดคอยป้องนะครับแล้วก็มีย่าเข้ามาช่วยห้าม
ตอนนั้นก็ตะโกนทุกคนบอกว่าไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
เพราะเห็นว่าพ่อเนี่ยแบบกวัดแกว่งมีดไปเรื่อยเลย
กลัวคนเข้าใกล้จะถูกลูกหลงแล้วก็มีลูกชายอายุเก้าขวบอีก
ลูกสาวก็เพิ่งสามขวบนะฮะตอนนั้นสามีก็ถูกแทงไปหลายที
แต่ก็ยังมีสตินะครับก็เลยพยายามกดพ่อให้นอนลงกับพื้น
เพื่อไม่ให้ทำร้ายใครได้อีกที่เห็นพ่ออยู่ที่พื้นเนี่ย
คือสามีเนี่ยกดเอาไว้แล้วเลือดสามีที่ถูกแทงก็เนี่ยไปท่วมตัวพ่อ
นะฮะ นางสาววันนิพาบอกว่า พ่อสามีของเธอมักเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ
ทะเลาะกับสามีตลอดแต่ไม่เคยแรงเท่าครั้งนี้
เหตุการณ์วันนี้ทำให้คนในบ้านเนี่ยหวาดกลัวกันมาก
เพราะว่าโอ้โหมันเลือดของคนที่รักกันทั้งนั้นครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น
เลือดของคนรักถูกแทงเต็มพื้นไปหมด
เด็กสองคนก็เห็นเหตุการณ์หลังจากนี้ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
ถ้าได้ประกันตัวกลับมาอยู่บ้านเนี่ย

เนี่ยฮะเธอบอกเธอหนักใจมาก
พอปลาไข่เสร็จเขาก็เลยแย่งแย่งมีดจากมือเราเนี่ยไปทิ้ม ไปแทงแทงลูกชายเขา
มันก็กลัวมันแบบมันเห็นเลือดมันเห็นคน ตัวเองไอ้เนี่ยรักโดนแทงอะนะ
ลูกอีกเห็นต่อหน้าต่อตาไอ้ตัวเล็กอะ
ตัวโตก็เห็นตัวตัวเล็กก็นั่งอยู่ด้วยเนี่ย

เพราะว่ากำลังจะพาย่าไปหาหมอพอดีไง
แต่ก่อนหน้านี้คือก็ไม่เคยมีถึงขั้นจะขนาดนี้

มันก็อยู่ด้วยกันก็ปล่อยให้เขาอยู่ข้างในคนเดียว

แล้วโดยปกติเนี่ยคุณตาเอ้ยคุณปู่เนี่ยครับ
รักเด็กรักอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เขาก็รัก ก็รักกันแหละ
แต่ว่ากับคนโตเขาก็คือเขาสนเหมือนเด็กผู้ชายไง
เขาก็ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่

ไม่เคยอยู่กับเด็กเขาก็เพิ่งมาอยู่กับเราสี่ห้าปี

แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านก็ยังอยู่แค่ภรรยาของคนเจ็บกับลูกสองคนนะ
เพราะว่าตัวสามีเนี่ยเสียเลือดมากยังอยู่โรงพยาบาล
ส่วนพ่อสามีที่ก่อเหตุตอนนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ที่สพคลองหลวงนะฮะ
ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะ
ส่วนภรรยาของคุณปู่เนี่ยคุณย่าเนี่ยนะ
ตอนนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลความดันขึ้น
โอ้โหเจอเรื่องนี้เข้าไปสามีกับลูกชาย

ต้องไปโรงพยาบาลปู่ก็แปดสิบแล้วอะ